พอทองแพงก็จะมีข่าวเรื่องของการขโมยทอง

เศรษฐกิจไม่ดีคนก็เป็นโจรกันมากขึ้นคุณผู้ชม

กับเหตุการณ์ชิงเงินของร้านทองในกรุงเทพ
ตำรวจทำงานเร็วครับสามารถจับคนร้ายได้

เป็นคนร้ายเข้าไปขโมยทองที่ร้านทองที่จังหวัดนครสวรรค์
ร้านทองเนี่ยตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนสี่โมงเย็นกว่าของวันที่สิบที่ผ่านมา
กล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายเอาไว้ได้
เป็นผู้ชายอายุสักประมาณสี่สิบปีนะฮะ
เอาปืนแต่พันด้วยผ้าขาวเดินปีเข้าไปที่ร้านทอง

แล้วก็บังคับด้วยว่าเอาเส้นใหญ่มา
ใส่ถุงมาให้ด้วยแล้วเอาปืนขู่แบบนี้
พนักงานผู้หญิงเขาก็กลัวกลัวปืนเนอะ

ได้ทองน้ำหนักรวมสักประมาณสามสิบแปดบาท
เป็นเงินเนี่ยประมาณหนึ่งล้านกว่าบาทนะฮะ
แล้วมีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
เห็นตั้งแต่คนร้ายขับกระบะสีขาว
สูงเข้าไปไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

เห็นรถคันนี้ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนนะฮะ
เห็นพฤติกรรมของคนร้ายตำรวจก็เลยขอสารอนุมัติออกหมายจับ
ทราบชื่อว่านายจักริดเฮงสกุลคนร้ายนะฮะอายุสามสิบสามปี
ต่อมาผู้ต้องหาคนนี้มอบตัวเองนะฮะเพราะกลัวการกดดันของตำรวจ
สารภาพว่าก่อเหตุจริงนะฮะตำรวจเลยนำตัวไปทำแผนประกอบคำ
รับสารภาพที่ร้านทองนะฮะเขาบอกว่าหลังชิงทองเสร็จปุ๊บ
เอารถไปเปลี่ยนล้อแม็กซ์เพื่อไม่ให้ตำรวจนั้นจับได้
เพราะรู้แล้วว่ากล้องมันจับเอาไว้ได้จากนั้นเนี่ย
พอเปลี่ยนล้อแม็กซ์เสร็จปุ๊บเอาทองที่ได้ไปขุดหลุม
เอาไปฝังดินเอาไว้หวังว่าเดี๋ยวอนาคตจะกลับมาขุด
แล้วเอาทองนี้ไปใช้ นะแล้วก็เอาเงินออกมาใช้จ่ายนะ
นายจักริดบอกว่าที่ก่อเหตุเพราะอะไรไม่มีเงินใช้จ่าย
ประกอบกับติดยาเพิ่งเสพยาเสพติดมามันก็เลยควบคุมตัวเองไม่ได้
ก็เลยไปก่อเหตุส่วนปืนเนี่ยปืนยาวยาวที่ใช้ข่มขู่พนักงานเนี่ย
โยนทิ้งน้ำไปแล้วระหว่างที่หลบหนีนะครับ
ตำรวจเขาสืบสวนจากกล้องวงจรปิดแกะรอยจากเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย
พบว่ารถกระบะคันนี้ขับหลบหนีเข้าไปที่อำเภอซึ่งอยู่ใกล้เคียง
แล้วตัวนายจักริดเองเนี่ย เขามีการโพสต์รูปปืนและรูปรถกระบะ
เหมือนขับคันแล้วก็ที่เขาใช้ก่อเหตุลงในเฟซบุ๊กด้วยมันก็ไม่ยาก
เขาโพสต์เองมีทั้งรถมีทั้งปืนโพสต์เอาไว้ก่อนเออ
มันก็กลายเป็นสิ่งที่โยงยายหลักฐานโยนกลับไปที่ตัวนายจักริดเองนะฮะ
ประกอบกับก็มีพยานจำหน้าคนร้ายได้ชัดเจนตำรวจก็รู้ตัวว่าอ่า
นี่แหละคนร้ายคือนายจักริดก็เลยออกหมายจับกดดันให้มอบตัว
สุดท้ายคนร้ายก็มอบตัวเองนะฮะแล้วก็พาไปค้นของกลางที่หอพัก
นะแล้วพบว่าทองทั้งหมดสามสิบแปดบาทเนี่ย
ฝังดินเอาไว้ก็ได้ของกลางมาทั้งหมดเลยนะฮะเบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหา
ชิงทรัพย์โดยมีอาวุธปืนและพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วใช้ยานผ่านนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไป
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาไปส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีนะฮะ
ย้อนกลับไปนายจักริดเคยถูกต้องโทษ
ครอบครองยาเสพติดมาแล้วครั้งหนึ่ง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วย
แต่ปัจจุบันก็ยังคงเสพยาอยู่นะครับ

เป็นเหตุการณ์ชิงเงินที่ร้านทองในกรุงเทพมหานคร
ดูคลิปนี้ฮะคนร้ายเดินมาแล้วเห็นพนักงานนับเงินอยู่
นี่ฮะชกไปวิ่งไปเลยครับนะฮะนายคนนี้คือ
นายชัยพิทักษ์ตานทองอายุสามสิบเจ็ดปีเดิมทีเป็นพ่อค้าขายปลาหมึกย่าง
เป็นชาวจังหวัดยะโสธรนะฮะตำรวจเขาออกหมายจับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาธนบุรี
ในข้อหาวิ่งราวทรัพย์หลังก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์เป็นเงินสดของร้านทองนี้
เก้าหมื่นบาทพนักงานเขายืนนับเงินอยู่ที่มีลูกค้าไปซื้อไปซื้อทองนะฮะ
อยู่ที่ร้านทองเพชรทองใบเยาวราชที่ชั้นสองของเทสโกโลตัสพระรามสอง
ตอนสี่โมงเย็นของวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมานะฮะตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้นายชายพิทักษ์เนี่ย
สารภาพว่าตัวเขาเนี่ยนะก็ขายปลาหมึกย่างแต่ช่วงหลังมันขายไม่ดี
ทั้งโควิดเอ่ยทั้งเศรษฐกิจเอ่ยก็ปิดกิจการไปส่วนสาเหตุที่ทำไปเพราะอะไร
เขาเป็นโรคไตต้องการนำเงินไปใช้หนี้เพื่อนแล้วก็ไปใช้จ่าย
รวมทั้งไปรักษาตัวด้วยการฟอกไต การฟอกไตต่อหนึ่งครั้งมีค่าใช้จ่าย หนึ่งพันห้าร้อย บาท
หนึ่งสัปดาห์ต้องฟอกไต สองถึงสาม ครั้งเป็นเงิน สามพัน สี่พัน บาทไม่มีเงินนะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยไปเดินตากแอร์ที่ห้างไม่มีอะไรทำจังหวะนั้นเห็นพนักงานกำลังนับเงินอยู่พอดี
มันล่อตาล่อใจคุณปัญหาทุกอย่างมันถาโถมมาไม่มีเงิน
ก็เลยอารมณ์ชั่ววูบขโมยเงินของร้านทองร้านนี้ไปแต่สุดท้ายก็ถูกตำรวจตามจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้นะครับ
อันนี้ก็เป็นสองเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตำรวจก็ทำงานเร็วแล้วก็สามารถจับได้ทั้งสองเหตุการณ์นะครับ